ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็เป็นคลิปไวรัลที่ก่อนหน้านี้
แล้วพอเป็นคลิปร้องเรียนออกมาบอกให้ช่วยซ่อมถนนหน่อย
จำได้ไหมคะถนน ดวงจันทร์

ปรากฏว่าพอคลิปนี้ออกไปวันรุ่งขึ้น
ซ่อมถนนเลย นะแล้วก็บอกว่าจะต้องมีการทำให้เรียบร้อยเลย ครับ
จำได้ไหมคุณผู้ชมเนี่ยมันมีภาพอย่างนี้เกิดขึ้นเลย
อันนี้มันเดือนที่แล้ว ถ้าป่านนี้ต้องซ่อมเสร็จแล้วล่ะ ใช่
ถ้าซ่อมเสร็จถ้าทำตามนี้วันนี้ต้องได้ใช้แล้วนะคะ
แต่ปรากฏว่ามีการร้องเรียนกลับมาค่ะคุณผู้ชม
ถนนเส้นนี้ไม่ใช่เพียงแค่มันขลุขระตอนนี้เวลาจะใช้เนี่ยใช้ได้แค่เลนเดียว
ใช้ได้แค่เลนเดียวเพราะว่าการซ่อมมันซ่อมไปได้นิดเดียว
แล้วก็กลายเป็นว่าถนนเนี่ยมันมันเหมือนกับระดับมันไม่เท่ากัน
รถก็วิ่งไม่ได้สิคะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะคลิปไวรัลเมื่อช่วงเดือนที่แล้วที่ออกมา
แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวจนทางอบตขอนแก่นก็เตรียมสร้างถนนใหม่วงเงินหก เอ่อ วงเงินสิบล้านบาท
แล้วก็จะใช้งบปีหกห้าแต่ตอนนั้นน่ะงบยังไม่ออก
ระหว่างรองบอบจก็ปรับปรุงสภาพให้ใช้ได้ไปพลางๆก่อนเป็นสรุปไว้อยู่ตรงตรงนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะปรากฏว่า นายต่อตระกูลเจริญเชื้อค่ะสอบจเขตสองอำเภอกระนวนก็เอาทีมช่างของตัวเองลงพื้นที่ทำถนนด้วยเหมือนกันนะคะ
แล้วก็บอกว่าอำเภอกระนวลเนี่ยมีงบประมาณ สองแสน บาทจัดสรรการใช้งบจากประเพณีท้องถิ่น
แต่พอโควิดระบาดเนี่ยเขาก็งดจัดกิจกรรมโยกงบตรงนี้ค่ะมาซ่อมถนนแทนก็จะซ่อมได้ สามสิบสาม เมตร กว้าง เจ็ด เมตร ไหลทางข้างละ ห้าสิบ เซน
ล่าสุดชาวบ้านร้องเรียนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันสร้างไปได้แค่หนึ่งในสิบจากที่นายต่อตระกูลได้ประกาศเอาไว้คือได้สามเมตรครึ่งเท่านั้นเอง
เมตรครึ่งคุณนัทพงศ์นะคะแล้วแถมเนี่ยค่ะ มันระดับมันไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ
แล้วแถมยังมีเหล็กเส้นโผล่ออกมาแบบนี้ด้วย สามเมตรครึ่งนี่ถ้าเป็น คนสูงหน่อยสองคนนอนต่อกัน
นั้นน่ะรถวิ่งยังสตาร์ทไม่ทันจะอะไรเลยนะคะแต่สำคัญก็คือมันมีเหล็กโผล่ออกมาอย่างนี้ค่ะ
ถนนครึ่งหนึ่งเป็นแบบนี้อีกระดับหนึ่ง
อีกครึ่งหนึ่งเป็นแบบดินแบบนี้ค่ะ
แล้วมีเหล็กโผล่ออกมารถก็วิ่งไม่ได้สิคะ
อันนี้ต้องข่าวภาพเมื่อสักครู่ต้องชื่นชมช่างภาพนะ
ถ่ายเล่าเรื่องได้ดีมากว่ามันอันตรายแค่ไหน
ลำบากกันเลยล่ะค่ะเนี่ยรถก็ต้องรอกันอย่างนี้ค่ะ
กลายเป็นว่าตรงนี้เนี่ยวิ่งได้แค่เลนเดียวเท่านั้นนะคะ
คนที่เขาถ่ายคลิปอวกาศเขาบอกว่าเป็นแบบนี้มาเดือนหนึ่งแล้ว
ไม่มีใครสนใจไม่มีความคืบหน้า
จะมารื้อเหล็กหรือปรับขอบถนนให้เขาใช้ทางได้เลย
ทำแบบนี้เนี่ยมันทำขึ้นมาเพื่อเป็นการจอดยานอวกาศ

ก็มีการตั้งคำถามขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ

ช่วงที่ผ่านมาช่วงที่เป็นฝนตก

ค่ะ แล้วก็มันก็จะมีเหล็กโผล่ออกมาด้วย
แล้วหนูก็ไม่แน่ใจว่า อีกฝั่งเนี่ยจะมาทำอีกตอนไหนอะค่ะ อืมก็
ก็คืออยากรู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเราจะสามารถทำได้อีกตอนไหน

เขาจะสร้างที่จอดยานให้เราหรือเปล่า

อาจจะได้บินอีกสักรอบนึงเผื่อ เผื่อจะได้เอายานมาลง
เนี่ยค่ะคุณฉลวยจิต นักบินอวกาศนะคะ อืม
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะในต่อตระกูลชี้แจง

หาและถูกร้องเรียนว่าแหมสร้างถนนแค่สามสิบสามเมตรเท่านั้นเอง

เพื่อที่จะรองบปีหกห้าที่จะทำถนนมาเชื่อมกัน
อีกหนึ่งร้อยสิบสามเมตรแล้วสร้างทีเดียวแบบยาวไปเลย
รวมกันไปเลยหนึ่งร้อยสี่สิบหกเมตร
แล้วก็ฝากขออภัยคนที่สัญจรไปมาบนถนนเส้นนี้ด้วย
แต่ช่วงนี้ก็ขอให้ระมัดระวังไปก่อน

เดี๋ยวรอดูก็จะได้วิ่งยาวนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบหก เมตรค่ะ